มาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปลองลิ้มชิมรสผลไม้กันหน่อย อะไร
ในช่วงนี้โอ้โหก็กำลังจะขยับเข้าสู่หน้าฝนแล้วใช่ไหม ใช่

ว่าง่ายกันแบบนั้นเลยก็คือลิ้นจี
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังออกกันเลยนะครับ
แล้วก็หลายคนก็ตั้งตารอที่จะทานกันแล้ว
ไปดูกันหน่อยลิ้นจี่พันธุ์ต่างนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำมาวางขายให้แก่ผู้ที่สัญจร
ผ่านไปผ่านมาบนเส้นทางบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำพูน
นี่เพียบเลยนะครับ แดงเลย
บริเวณหน้าวัดดอยติอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
บรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างคึกคักนะครับ
เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยลิ้นจี่ตามฤดูกาลล็อตแรกเนี่ย

ตั้งแต่พื้นที่ติดต่อระหว่างอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ยาวไปจนถึงหน้าวัดดอยติ
ซึ่งขณะนี้ราคาไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนนะครับ
ซึ่งนางนกน้อยแนบนุษย์แม่ค้าลิ้นจี่ร้านเจ๊น้อยบอกว่า
ปีนี้เนี่ยลิ้นจี่เริ่มออกผลผลิตตามฤดูกาลแล้ว

ไปจนถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอเคก็ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะแต่ว่าช่วงแรกยังราคาค่อนข้างสูงเนอะ

ราคาเนี่ยจริงมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของลิ้นจี่ด้วยนะครับ

เนี่ยก็จะเป็นพันธุ์โอเฮียจักรพรรดิ
และกิมเจงนั่นเองครับ
แล้วก็โลละห้าโลละเจ็ดสิบบาทสามโลสองร้อย ค่ะตอนนี้เป็นช่วงหงหัว
ฮงฮวยนะเจ้า พันธุ์ฮงฮวย
ไปอ่า แล้วก็จะมีพวกตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นพันธุ์โอเฮีย โอเฮียตอนนี้ต้นถูกตอนนี้ราคาอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเฮีย แล้วแปลงสุด
ต่อหนึ่งกิโลคือแพงสุดพันธุ์โอเฮียเป็นลิ้นจี่พันธุ์ที่หาหายากเจ้านับวันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
แดงอร่ามไปหมดเลยคุณ

โทเขาก็แต่งตัวให้มันเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเขา

เอาล่ะนางนกน้อยยังบอกอีกนะครับว่าลิ้นจี่จะขายดีในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เนื่องจากเป็นวันหยุดก็มีลูกค้าไปซื้อเพื่อที่จะเอามาฝากครอบครัวในช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับ
เธอเองก็จะมีรายได้จากการขายลิ้นจี่วันละหนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียวนะ
ช่วงนี้รายได้ดีจริงๆส่วนวันธรรมดาก็จะขายได้ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท
สำหรับฤดูการผลิตลิ้นจี่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ
มีพื้นที่ปลูกเนี่ยสี่จังหวัดนะครับ ก็มีเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่าน ค่ะ
รวมแล้วเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ไร่ เขาก็คาดว่าจะมีผลผลิตกว่า สี่หมื่น ตัน
รวมมูลค่าก็ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวก็น่าชื่นใจแทนเกษตรกรที่ ปลูกลิ้นจี่ด้วยนะ ค่ะ
ดิฉันชอบทานนะลิ้นจี่เนี่ยเมื่อวานนี้ไปเดินตลาดก็เริ่มมีขายแล้วนะคะ
ตามตลาดเริ่มมีวางขายกันบ้างแล้วเหมือนกันนะช่วงแรกแต่ว่าก็ราคายังค่อนข้างสูงอยู่
อย่างที่บอกแหละราคาของผลไม้ของผลิตภัณฑ์ต่างในช่วงแรกแบบนี้
แนะนำแบบนี้ละกันใครที่ไม่สะดวกที่จะซื้อในช่วงนี้เพราะว่ามันมีราคาแพงใช่ไหม

ก็รอนะรอคุณผู้ชมส่งมา

เหรอคะดิฉันก็เออสายฟรีประมาณนี้